คุณผู้ชมครับคดีฆ่าท่านทูตนะฮะนี่ล่ามือทูต
ล่ามือฆ่าอดีตทูตพบซุกบ้าน
หนีข้ามประเทศศพซุกบ้านนะขออภัย
คุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยนะครับหนีออกไปแล้ว
คนร้ายที่เชื่อว่าเป็นชาวเมียนมาคนนี้
อดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนเดนมาร์ก นะครับ
ท่านถูกฆ่าที่ห้องน้ำชั้นสองของบ้านหรูสามชั้น
ในซอยวิภาวดีรังสิตยี่สิบเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
แล้วมีกล่องนะครับกล่องเป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลขนาดใหญ่ สามสี่ ใบทับร่างท่านไว้เนี่ย
ที่หน้าอกนะครับท่านถูกแทงในสามแผลเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์
ในห้องครัวชั้นล่างนะครับเจ้าหน้าที่เจอมีดเปื้อนเลือดตกอยู่สองเล่ม
นอกจากนี้ยังเจอรอยเลือดแล้วก็รอยเท้าของคนร้ายได้ย่ำย่ำย่ำ
เป็นทางที่ประตูเข้าบ้านลากยาวไปถึงชั้นสอง
ตรงจุดที่พบศพเนี่ยในบ้านพบร่องรอยการบรื้อค้นทรัพย์สินที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองด้วย
ขณะที่ชุดสืบสวนนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
และขอสารออกหมายจับในไซเมียดโมอายุสิบเก้าปีผู้ต้องหาสัญชาติเมียนมา
เขาเคยเป็นลูกจ้างมารับเหมาทาสีที่บ้านท่านทูตนี่แหละครับ
พลตำรวจตรีอัตภพลอนุสิตผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเปิดเผยบอกว่า
คดีนี้ตำรวจได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า
ในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี่นี่เป็นภาพสมัยที่เขามารับจ้างทาสี
แล้วนี่คือภาพเบาะแสนะครับ
กันยายนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุเข้าไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตสามทุ่ม
จากนั้นเกิดการทะเลาะวิวาสต่อยกันในบ้านแล้วมีการไปหยิบมีดมา
คนร้ายไปหยิบมีดมาก่อเหตุที่ชั้นหนึ่งและชั้นสอง
เวลาต่อมาพบว่าผมบอกแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าซอยนี้นะครับ
จนกระถึงบริเวณโดยรอบกล้องวงจรปิดเยอะครับนะ
เนี่ยเวลาต่อมาผู้ก่อเหตุนะครับออกจากบ้านแล้วก็ไปขึ้นรถแท็กซี่
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อกลางซอยวิภาวดีรังสิตยี่สิบ
มุ่งหน้าออกถนนวิภาวดี
ตีสามตีสามยี่สิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบแปดกันยายนพบว่า
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ห้างสรรพสินค้าย่านลาดพร้าวนะครับ
ครั้งกดเงินไป สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท
หลังจากกดเงินเสร็จพบว่าเขาเนี่ยมุ่งหน้าไปที่สถานีขนส่งหมอชิด
ไปซื้อตั๋วโดยสารมีปลายทางอยู่ที่จังหวัดเชียงรายแล้ว
แล้วหนีเข้าประเทศเลยแล้วหนีข้ามประเทศไปเลยทันที
วันขึ้นรุ่งขึ้นวันถัดไปนะครับแล้วก็มาพบศพท่านทูตนะครับ

ท่านผู้ประคับการตำรวจนครบานสองระบุอีกว่า
ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็หมายจับ
ยื่นไปที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อขอให้ออกหมายแดง
และประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่หลบหนีนะครับติดตามตัวผู้ก่อเหตุกลับมาดำเนินคดีครับ